เจ้าของร้านอาหารตามสั่งคุณป้าท่านนี้เขาบอกนะคะว่าแม้
คนนี้รู้นะคุ้นหน้าคุ้นตาเคยมาบอกด้วยนะที่บ้านขายที่ดินได้นะ
รวยเกือบเกือบสิบล้านอยู่ดีดีวันดีคืนดีเฮ้
ทำไมมาก่อเหตุขโมยกระเป๋าสะพายของฉันไปแล้วมั่นใจว่าเป็นคนคนนี้เลยค่ะ
แต่ทำไมตั้งแต่ต้นเดือนจนวันนี้เนี่ยตำรวจยังจับไม่ได้ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมคะที่ทางด้านของแม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะ
ชื่อคุณบุญตาอาลออายุหกสิบปีบอกว่านี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ผู้ชายคนนี้นี่แหละนี่ที่เราวงไว้ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนขาสั้นเนี่ยแหละค่ะ
อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะเดินมาตรงร้านขายอาหารของเธอ
ซ้ายมองขวาค่ะแล้ววกไปหลังร้านขโมยกระเป๋าสะพายข้างสีน้ำตาลไป
ที่สำคัญในกระเป๋านะคุณป้าบุญตาบอกว่ามีธนบัตรเก่าว่ะโอ้โหหลายประเภทเลย
แบบรวมแล้วเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาทที่เธอเก็บสะสมไว้เก็บไว้นานถึงยี่สิบปี
เอกสารสำคัญต่างๆก็หายไปหมดค่ะนี่คือร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ในซอยชุมชน
บ่อสองเตาถ่านนะคะที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีนี้ทางต้านทางด้านป้าบุญตาบอกนะคะว่าอยากจะมาร้องกับสื่อ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ไม่มีอะไรคืบหน้า
ก็เลยอยากให้เป็นกระบอกเสียงให้ป้าหน่อยป้าบอกสี่โมงเย็นสามพฤศจิกายน
ป้านอนเล่นอยู่ข้างร้านคนก่อเหตุนะโอ้ป้าไม่คิดหรอกเขาจะเป็นขโมย
เคยมาคุยกันแล้วบอกว่าบ้านตัวเองรวยขายที่ดินได้ตั้งแปดล้าน
รู้ตัวอีกทีช่วงค่ำจะทอนเงินให้ลูกค้าเอ๊ะกระเป๋าหายไปไหน
สุดท้ายไปตามหากล้องวงจรปิดมาจนรู้ว่าอ้าวนายคนนี้นี่เอง
คนในชุมชนค่ะเห็นหน้าค่าตากันมาตลอดกลายเป็นหัวขโมยซะได้
วันต่อมาจึงนำหลักฐานจากกล้องเนี่ยไปมอบให้ตำรวจสภสัตหีบนะคะ
แต่ตำรวจเขาบอกอย่างนี้คุณดูว่าชัดไหมดิฉันว่าชัด มันก็ชัดอยู่
แต่ทีนี้ป้าป้าบอกว่าทำไมตำรวจถึงบอกว่ามันไม่ชัดเจน
แล้วที่สำคัญทุกคนที่อยู่ในซอยเขาก็ยืนยันว่าเป็นคนคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุ
แต่กลายเป็นว่ายังจับตัวไม่ได้จนผู้ก่อเหตุรู้ตัวว่าป้าไปแจ้งความก็หนีไปแล้วอะค่ะ

คือเก็บรวมไว้หมดเลย ครับ เป็นที่ใช้ได้ของเราเก้า อยู่ในนั้นหมดเลยอะ
มันเสียใจด้วยแล้วก็เป็นบุคคลอันตรายในซอยด้วยค่ะ ครับ
มีเขามีหน้าอยู่ป้ายปากทางค่ะ
อืมครับ แต่ก็ยังลอยนวลอยู่นะ ตำรวจก็รู้ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าเชื่อว่าคือตอนนี้รู้ว่าคนในหมู่บ้านเขาก็รู้กันหมดว่าเป็นนายคนนี้
ตำรวจจับให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะคะ